เรียกได้ว่าคึกคักคึกโครมกันเลยทีเดียวนะคะ
สำหรับคู่จิ้นที่หลายคนรู้นี่เป็นคู่จริงอย่างพลอยเชอร์มานแล้วก็แอนดริวนั่นเองนะคะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยพลอยเชอร์มานเองเขาออกมาประกาศแล้วนะคะว่าไม่มีอะไรในกอไผ่นะคะ
ปฏิเสธแบบดับฝันแฟนคลับเลยก็ว่าได้ล่าสุดถึงคิวของหนุ่มแอนดริวออกมาเคลียร์บ้าง
จะว่ายังไงคุณผู้ชมต้องตั้งใจฟังนิดนึงนะ
เพราะว่าถามไปเป็นประโยคแต่เจ้าตัวตอบสั้นมากอะไปฟังกันเลยค่ะ สไตล์หนุ่มติส

ไม่ได้ตั้งใจที่จะสร้างให้มันเป็นข่าว

อืม ถ้าให้บอกแฟนคลับว่าจะมีโอกาสเป็นไปได้
มีโอกาสลุ้นไหมคะหรือยังไง

ไม่รู้เรื่องของอนาคตบอกไม่ได้
แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่ได้เจอกันเลยครับ

มีแบบว่าคิดเรื่องมีแฟนอะไรอย่างนี้ไหมคะ
มีคิดบ้างครับคิดเรื่องมีลูกเลยล่ะครับ

เออก็อาจจะมีลุ้น
บอกว่าเป็นเรื่องของอนาคตที่ไม่สามารถจะตอบได้

อายุแอนดริวก็เหมาะที่จะมีครอบครัวแล้วอะเนาะ
เดี๋ยวรอลุ้นกันต่อไปแล้วกันสำหรับคู่นี้นะคะ